ประจวบคิริขันเกิดเหตุสะเทือนขวัญครับผู้ชายคนนี้
ระแคะระคายว่าแฟนสาวที่เขาคบอยู่เนี่ยน่าจะมีกิ๊กมีผู้ชายคนอื่น
ก็เลยย่องไปดูที่ห้องเช่าปรากฏว่าเห็นภาพบาดตาบาดใจครับ
ก็เลยเอาปืนไล่ยิงทั้งผู้หญิงแล้วก็ชายชู้ตายสองศพครับ
ไปตรวจสอบที่ห้องเช่าหลังที่เกิดเหตุนะฮะอยู่ภายในตำบลวังพง
อำเภอปราณบุรีที่ประจวบคีรีขันธ์หลังรับแจ้งว่ามีคนถูกยิง
ตายสองศพ ไปตรวจสอบตรงนี้เจอหนึ่งศพเป็นผู้หญิงฮะ
แล้วก็ไปเจออีกหนึ่งศพเป็นผู้ชายร่างแรกที่เจอเป็นร่างของนางสาวนิพาพร
อายุสามสิบห้าปี นอนคว่ำหน้าอยู่ แล้วก็เลือดเต็มเลยนะฮะ
มีบาดแผลถูกยิงที่หัวหนึ่งนัดข้างศพเจอปลอกกระสุนปืนสิบเอ็ดมม.
ตกอยู่หนึ่งปลอกถัดไปครับบริเวณนอกกำแพงรั้วหลังห้องเช่า
ติดอยู่กับริมคลองสาธารณะ ไปเจอศพของผู้ชายชื่อว่านายภูวิทย์อายุ สี่สิบเก้า นอนตะแคง
คว่ำหน้าครับมีบาดแผลจากกระสุนปืนบริเวณเหนือคิ้วข้างขวาหนึ่งนัด
แล้วมีปลอกกระสุนปืน สิบเอ็ด มมตกอยู่อีกหนึ่งปลอก
นอกจากนี้ครับเจอปลอกกระสุนปืนขนาดเดียวกันเลยสิบเอ็ดมมครับ
ตกอยู่หน้าห้องเช่าอีกหนึ่งปลอก นอกกำแพงรั้วข้างห้องเช่าอีกหนึ่งปลอก
ตำรวจก็เลยเก็บรวบรวมเป็นหลักฐานทั้งหมด และคนก่อเหตุตรวจสอบแล้ว
ทราบว่าชื่อนายพิพัฒน์พงศ์หรือว่าในออฟอายุ สามสิบหก ปีครับ
นายพิพัฒน์พงศ์ถ้าคุณผู้ชมดูชาร์ตหน้าจอจะเห็นนะฮะ
คนก่อเหตุด้านซ้ายเสื้อยืดสีดำเป็นแฟนกับนางสาวนิพาพรผู้ตาย
หลังก่อเหตุพิพัฒน์พงศ์หรือว่าออฟนั้นหลบหนีไปครับ
สอบสวนพบว่าช่วงประมาณเที่ยงคืน ชาวบ้านในพื้นที่เขานอนหลับกันอยู่ครับ
คุณขวัญคุณผู้ชมได้ยินเสียงปืนดังขึ้นสี่นัด
แล้วพอตอนเช้าเนี่ยชาวบ้านก็แปลกใจเพราะว่าอะไร
จากเมื่อคืนได้ยินเสียงปืนตอนดึกสงัดแล้ว
จู่เช้าวันนี้หมาเห่าไม่หยุดฮะก็เลยเดินออกมาดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น
แล้วก็ไปเจอร่างคนตายก็เลยแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบครับ
ปมเหตุตำรวจสันนิษฐานว่าน่าจะมาจากเรื่องชู้สาว
เพราะว่าห้องเช่าหลังที่เกิดเรื่องเนี่ยคนก่อเหตุก็คือ
นายพิพัฒนพงศ์หรือว่านายออฟเป็นคนเช่าให้แฟนสาวมาอยู่
แล้วอยู่ไปอยู่มาเริ่มระแคะระคายกลัวว่าแฟนสาวจะมีกิ๊กมีชายอื่น
ย่องแอบมาดูตอนกลางคืนครับ มาแอบดูตอนกลางคืน
เคาะประตูเรียกหาแฟนให้แฟนมาเปิดแฟนไม่เปิดฮะ
ยิงปืนขู่หนึ่งนัดแล้วใช้ท่อนเหล็กไปทุบลูกบิดประตูจนพัง

หญิงหนึ่งชายหนึ่งเห็นปั๊บก็ตกใจวิ่งหนีครับ
ออฟเองก็วิ่งไล่ตามตามไปจนถึงหลังห้องเช่าแล้วยิง
ยิงทั้งแฟนสาวของตัวเขาแล้วก็ผู้ชายที่มาสนิทกับแฟนฮะซึ่งกำลังจะ
ปีนกำแพงหนีเลยไปเจอร่างอยู่ที่บริเวณกำแพง ริมคลองสาธารณะ หลังจากนั้นในออฟก็หลบหนีไปครับ
ปรากฏว่าบ่ายที่ผ่านมานายออฟนั้นเดินทางพร้อมกับทนายความ
มอบตัวกับตำรวจที่สพปลานบุรี
นายออฟครับที่ลูกศรสีแดงชี้ผมยาวๆคนนั้น

ถูกแจ้งข้อหาเบื้องต้นก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
และความผิดตามพรบออาวุธปืนนะฮะทั้งการพกพาและการยิง
แล้วก็คุมตัวไปตรวจหาเขม่าวดินปืน
ค้านการประกันตัวในเบื้องต้น

เพื่อนร่วมงานของนางสาวนิพาพร

ไปประกอบพิธีทางศาสนาวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะครับ

เราเองก็ส่งคุณนัทปิยชาตินะคะผู้สื่อข่าวค่ะ
ลงพื้นที่ไปที่สพปรานบุรี
ก็ไปติดตามความคืบหน้าของคดีนี่แหละค่ะ

พาตัวในออฟเนี่ยกลับมาจากการตรวจเขม่าวดินปืนพอดี

ผู้สื่อข่าวก็เลยเข้าไปถาม
อยากรู้ถึงปมสาเหตุที่แท้จริงที่เขาก่อเหตุ

ที่ตอนนี้คือเราไป เราจับได้ว่ามีกิ๊กอะไรอย่างนี้ เราที่ เอาอย่างนี้ขึ้นขึ้นก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นทีเดียว ก็คือนี่เราจับได้ว่าเป็นกิ๊กอะไร

ใครที่ไปตั้งแต่เมื่อเมื่อคืนนะ
โอ้โหไม่ตอบเลย เงียบเลยทุก คำถามไม่ตอบใดๆฮะ ใช่ค่ะ เงียบเลย ใช่ค่ะ
จากนั้นทีมข่าวของเราก็เลยเดินทางไปจุดเกิดเหตุหน่อยค่ะ
ก็ไปถึงยังไปดูตรงบริเวณประตูนะคะ
ร่องรอยตรงรูปบิดประตูหน้าห้องเช่าเนี่ยพังเสียหายแหละนะคะ
แล้วก็มีตรงหลังห้องเช่าเองพบกองเลือดที่ยังไม่ได้มีการทำความสะอาด
ส่วนห้องด้านหลังล่ะไปเจอร่องรอยของการปูเสือ
ลักษณะเหมือนคนนั่งทานอาหารดื่มเบียร์แล้วมันก็มีหยดเลือดเนี่ยไปทางห้องน้ำด้วย
ตำรวจคาดแบบนี้นะคะว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยเป็นไปได้
คนตายทั้งสองคนอาจจะนั่งสังสรรค์อยู่
แล้วคนก่อเหตุคือในออฟมาเห็นเข้าก็เลยก่อเหตุสลดแบบนี้
หนึ่งในผู้เช่าที่อยู่ใกล้กับห้องของคนตายบอกว่า
ผู้หญิงอะเพิ่งจะมาอยู่ที่นี่ได้สองเดือนเองนะปกติก็เห็นแหละอยู่กับผู้ก่อเหตุคือในออฟนั่นแหละค่ะ
แต่ผู้ก่อเหตุมักจะมาช่วงเย็นของทุกวันแล้วก็ออกไปสี่ห้าทุ่ม
ที่ผ่านมาตัวเนี่ยคนที่เป็นเพื่อนเช่าด้วยกันเนี่ยนะคะ
ใกล้กันบอกว่าไม่เคยคุยนะเพราะว่าต่างคนที่เช่าอยู่ที่นี่เขาก็ต่างคนต่างอยู่
โดยผู้หญิงที่เสียชีวิตจะออกไปทำงานช่วงกลางวัน
เมื่อคืนนี้ไม่ได้มีใครเห็นเหตุการณ์ไม่รู้ความสัมพันธ์ของคนทั้งสามค่ะ

เห็นมาตอนเย็นค่ะมืดเขาก็กลับ

เคยเห็นนะเคยเห็นแบบที่ข้างห้อง

ส่วนชาวบ้านที่อยู่ใกล้กับห้องเช่าตรงจุดเกิดเหตุนะคะ
ก็ให้ข้อมูลมาแบบนี้ว่าตอนเที่ยงคืนกว่าเนี่ยก็กำลัง
กำลังนอนอะเวลานั้นคุณเนอะเที่ยงคืนตีหนึ่ง
ก็ได้ยินเสียงปืนนะดังหลายนัดก็สักประมาณสองสามนัดนั่นแหละ
สะดุ้งตื่นค่ะแต่ว่าไม่กล้าลุกมาดู
ตอนเช้าถึงมารู้ว่าเอ้ามีการยิงกันจนมีคนตายสองศพ
ศพผู้ชายเนี่ยเขาไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนนะ
เคยเห็นแต่ผู้หญิงเพราะว่าเคยพูดคุยทักทายกัน
ปกติผู้หญิงคนตายเนี่ยก็จะพักอยู่กับสามีนั่นแหละ

ก็ลองดูภาพอีกครั้งก็ได้ตอนที่เขามามอบตัวนะฮะ

แล้วหลังจากนั้นที่นักข่าวพยายามจะไปสอบถามเขา
แต่เขาก็ไม่พูดอะไรใดเลยเนี่ยนะฮะ
เอาล่ะเจ้าตัวไม่พูดไม่เป็นไรครับแต่ว่าทางตำรวจพูดแทนครับ
ผู้กำกับการสพปลานบุรีบอกว่า
หลังจากที่ผู้ก่อเหตุผู้ชายคนนี้ในออฟ
ผมยาวๆลูกศรสีแดงชี้เนี่ยนะฮะ
เขารับสารภาพว่ายิงจริง
ยิงทั้งสองคนเลยทั้งผู้ชายและผู้หญิง
โดยอ้างว่าเขาคบกับผู้หญิงมาก่อน

ส่วนตัวในออฟเองนั้นจะไปมาระหว่างบ้านพ่อกับห้องเช่า

ต้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมาจับได้

คนตายที่พยายามจะปีนกำแพงรั้วหนีแล้วก็โดนยิงตาย

ก็เลยทะเลาะกับแฟนครับลงไม้ลงมือกัน
คืนเสร็จกลางดึกที่ผ่านมานะฮะ
โทรหาแฟนแฟนบอกว่าเดี๋ยวจะนอนแล้ว
แต่น้ำเสียงที่ตอบเนี่ยดูมีพิรุษ ดูผิดปกติ
เขาเองก็ระแวงอยู่แล้วเป็นทุนเดิมฮะ
ก็เลยย่องมาดูให้เห็นกับตาว่านอนจริงไหม
ปรากฏว่าตอนที่เข้ามาถึงห้องเช่าเนี่ยภาพที่เห็น
ตำรวจบอกว่าในออฟอ้างว่าเห็นว่าแฟนกำลังมีอะไรกับในเปี๊ยกอยู่
เขาบอกเขาเห็นแบบนั้นก็เลยบันดาลโทษะโมโหครับ
ชักปืนออกมายิงผู้ตายทั้งคู่ห้านัด
ก่อเหตุเสร็จแล้วหนีไปนั่งทำใจอยู่ที่เชิงเขา
หลบซ่อนอยู่ที่นั่นจนถึงตอนเช้า
ออฟอ้างอีกว่าพยายามจะคิดสั้นฆ่าตัวตายฮะ
เพราะว่ากระสุนปืนยังเหลืออยู่อีกสองนัด
แต่ว่าได้คุณพ่อพ่อช่วยเกลี้ยกล่อม
ตำรวจก็บวกกับกดดันด้วยสุดท้ายตัดสินใจยอมมอบตัวในที่สุดนะฮะ
ทีนี้ทีมข่าวของเราเองก็ไปได้กล้องวงจรปิด
ในบริเวณระแวกใกล้เคียงค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ลงไปดูนี่นี่แสงไฟมาแล้วเห็นไหม
แสงไฟของรถมอเตอร์ไซค์ของนายอ๊อฟนั่นแหละ
เขามาเนี่ยคืออันนี้คือขับหลบหนีไปแล้ว
ช่วงสักตีหนึ่งนะคะช่วงเวลาตีหนึ่ง
ทีนี้พ่อของคนก่อเหตุในออฟได้ให้ข้อมูลว่าลูกชายเนี่ย
คบหากับคนตายผู้หญิงจริงที่ผ่านมาเห็นรักก็ดีนะ
แต่ส่วนใหญ่เห็นลูกชายจะอยู่ที่บ้านพ่อ
หลังเกิดเหตุก็ยังตกใจเลยพยายามจะเกลี้ยกล่อมเพราะกลัวเหมือนกัน
กลัวว่าลูกจะคิดสั้นแต่สุดท้ายเนี่ยลูกก็ยอมมอบตัวค่ะ
คุณพ่อบอกแบบนี้นะครับในขณะที่ทนายความฝั่งคนก่อเหตุครับ
ทนายอำนวยให้ข้อมูลบอกว่า นายออฟเนี่ยเขาจับได้แบบคาหนังคาเขา
ตอนที่มาดูที่ห้องเช่าเห็นว่าแฟนสาวกำลังมีอะไรกับในเปี๊ยก
โมโหมากพยายามจะไปเคลียร์กับทั้งคู่ภายในห้อง
แล้วมีการยื้อแย่งปืนกัน พร้อมกับอ้างว่าปืนลั่น
หลังเกิดเหตุก็ขี่มอเตอร์ไซค์กลับไปจอดทิ้งไว้ที่บ้านนะฮะ
ก็น่าจะเป็นภาพวงจรปิดที่เราเห็นแสงไฟผ่านไปเมื่อกี้นี้
เดี๋ยวลองขึ้นภาพคู่ขนานกันก็ได้นะฮะ
จังหวะนั้นแหละคือขี่รถหนีไปแล้วก็เดินไปซ่อนตัวอยู่ที่เชิงเขา
คือหลังจากพ้นภาพวงจรปิดมุมนี้ไปแล้วเนี่ยนะฮะเขาไปซ่อนตัว
ออฟตัดสินใจโทรหาพ่อบอกว่าพ่อ ผมไปยิงแฟนแล้วก็ยิงชู้จนตาย
เกลี้ยกล่อมให้ลูกมอบตัวครับเพราะว่าลูกบอกว่าจะคิดสั้นฆ่าตัวตายใช่ไหมฮะ
ตอนนี้อยู่ระหว่างสอบปากคำทนายความก็บอกว่าเดี๋ยวจะขอยื่นประกันตัวตามสิทธิ์
แต่ทั้งหมดทั้งมวลขึ้นอยู่กับดุลยพินิษฐ์ของเจ้าพนักงานครับ
แต่เห็นบอกว่าเอกเอกใจตอนที่โทรมารอบแรกว่าเหมือนผิดปกติใช่ไหม แล้วเห็นบอกเคยจับได้ก่อนหน้านี้มาแล้วรอบ ในไลน์ ใช่ใช่ เคยเคยเขาเห็นในอะไรนะ ในไลน์เขาบอกว่าเลิกกันนะ ผมผมถามหน่อยแล้วเขายิงใครก่อนเขาบอกทนายนะ ไม่ไม่ได้บอกเขาว่าปืนมันลั่นหรืออะไรนี่แหละ แย่งแย่งกันนะ ยื้อแย่งกัน ครับผม เขาบอกปืนมันลั่น เป็นการยื้อแย่งกัน แบบนี้ใช่ไหม
ยังไงก็ตามเราก็ไม่ได้สนับสนุนให้ใช้ความรุนแรงแบบนี้นะคะ